ที่เมพิชชนาธิ์บ้างค่ะมาเปิดเผยถึงความประทับใจ
ปราบปลื้มใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ของงานบวชของพระเจชนะทิพย์ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็ปลื้มใจนะคะว่าไปร่วมงานบวชค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐมนะคะของพระเจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยการบวชครั้งนี้ค่ะก็เป็นความตั้งใจของพระเจ
ที่จะทดแทนคุณพ่อแม่ค่ะ
รวมถึงศึกษาพระธรรมใต้ร่มกาสวพัฒน์ให้นานที่สุดด้วยนะคะ
ก่อนจะเดินทางไปทำหน้าที่นักเตะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ส่วนที่หลายคนแซวว่าบวชแล้วเนี่ยจะเตรียมเบียดเลยหรือเปล่า
เมย์ยอมรับเลยนะคะว่าที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างค่ะ
และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตร่วมกับคนนี้ล่ะค่ะ
เขาพูดว่าเขาจะอยากบวชตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
แล้วก็เขาก็วางแผนกับพ่อแม่เขาแล้วก็บอกเราว่าอยากบวช
เขาบอกว่าคุณพ่อเขาหรือญาติเขาก็บวชวัดนี้
รู้จักพระแล้วก็เขาเป็นคนนครปฐมนะคะ
ดีใจค่ะปลื้มใจอิ่มบุญค่ะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
เอาทีละงานนะคะ

ก็คงคนนี้แหละเนอะถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาด
งานบวชพระเจชนะทิพย์ค่ะหลายคนสงสัยเออเมย์ได้ถือหมอนหรือเปล่า
เธอบอกเลยว่าไม่กล้าถือจริงนะคะเพราะว่ากลัวเลิกกันเธอก็บอกตรงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ขอแค่เป็นส่วนหนึ่งแค่นี้ก็ปลื้มใจแล้วค่ะ